หลังจากสู้คดีกันมาต่อเยื่อต่อเนื่องยาวนานเก้าปีนะครับสำหรับคดีแพรวาเก้าศพที่สุดแล้ว
วันนี้ครอบครัวของนางสาวแพรวาก็สามารถหาหลักทรัพย์เป็นเงินสี่สิบเอ็ดล้านบาท
มาวางกับศาลได้เรียบร้อยแล้วนะครับ

ขอบคุณนะคะทางไทยรัฐนะคะที่เป็นสื่อกลาง
ในการที่นำเรื่องของทางคดีเนี่ย
เข้ามาให้เป็นจุดสนใจอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่สื่ออื่นก็เอาไปนำเสนอต่อ
แล้วก็เป็นหนทางที่ทำให้ทางจำเลยเนี่ย
เข้ามา เยียวยาชดใช้ค่าเสียหายที่เป็นไปตามคำสั่งสาร
ตัวแทนครอบครัวคดีแพรวาเก้าศพ
เหยื่ออุบัติเหตุรถเก่งชนกับรถตู้โดยสารบนทางยกระดับโทเว

ได้ขอบคุณทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ที่ให้ความสำคัญและนำเสนอความคืบหน้า
หลังสารแพ่งได้อ่านคำพิพากษาสารดีกาให้ชดใช้ค่าเสียหาย
แต่กลับไม่เคยได้รับการติดต่อจากคู่กรณี
กระทั่งวันนี้ นายกรรชัยกำเนิดพลอยพร้อมนายเดชากิติวิทยานันท์
นายผู้รับมอบอำนาจจากครอบครัวของนางสาวแพรวาเทพหัสดินณอยุธยา
เดินทางมาที่ศาลแพ่งถนนรัชดา
นำเช็คมูลค่ากว่า สี่สิบเอ็ด ล้านบาทมาวางที่ศาล
เพื่อนำไปมอบให้แก่ฝ่ายโจทย์
ยื่ออุบัติเหตุรถเก่งชนกับรถตู้โดยสารบนทางยกระดับโทเวย์
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตเก้าศพ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพัน
โดยหนุ่มกัญชัยบอกว่าเงินจำนวนนี้ไม่ได้มาจากการขายที่ดินของครอบครัวแพรวา

แต่ได้ยืมเงินมาจากญาติพี่น้องทั้งหมดกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งยังขาดอีก แปดแสน บาทเนื่องจากเป็นดอกเบี้ยที่ท
เงินจำนวนนี้เนี่ยเราได้รับแจ้งมาเมื่อวันศุกร์
ในยอดเท่านี้ สี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ประมาณอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่ว่าพอเมื่อวานนี้นะครับก็มีความคาดเคลื่อนกับตัวเลขนิดหน่อย
เพราะตัวเลขมันมีเกินขึ้นมาเป็น สี่จุดสอง ล้านกว่า
ฉะนั้นยอดวันนี้ที่มาเนี่ยมันจะขาดอีกประมาณแปดแสน นะฮะขาดอีกแปดแสนบาท

เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อกระเจียเช็คมันไม่ทัน
ก็เลยอาจจะต้องรอเป็นวันต่อไปแต่อย่างน้อยต้องก่อนวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมครับ
เพราะว่าเป็นกำหนดเส้นตายที่ทางจำเลยเองต้องมีการชดใช้นะครับ
ขณะที่ครอบครัวเหยื่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวบอกว่า
อยากให้คดีนี้เป็นคดีตัวอย่างสำหรับคนที่กระทำความผิด
หากแสดงความรับผิดชอบอย่างจริงใจตั้งแต่แรก
คดีนี้ก็จะไม่ยืดเยื้อยาวนานมาถึงเก้าปี
แต่ก็เข้าใจดีว่าทางครอบครัวของจำเลยได้ทำตามขั้นตอนของกฎหมาย

แม้เงินจำนวนนี้จะไม่สามารถทดแทนความสูญเสียที่เกิดขึ้นได้
แต่อย่างน้อยก็ถือว่าได้แสดงความรับผิดชอบ
พวกเขาก็ยินดีที่จะให้อภัย
ผมนะฮะ ให้อภัยนานแล้วนะฮะตั้งแต่เรา เราเราทำใจได้นะฮะ
ระยะเวลาผ่านไปเราก็รู้สึกว่า
ถ้าเราโกรธเนี่ยเราก็จะเป็นทุกข์เอง
ผมรู้สึกว่าถ้ามันเมื่อมีคดีแบบนี้เกิดขึ้น
การแสดงออกถึงความจริงใจตั้งแต่ต้น
ว่าเราเองอยากจะคุยกันหรือหันมาคุยกันตั้งแต่ต้น
เราคงไม่เดินทางมาถึงเก้าปีขนาดนี้
คดีคงจะจบภายในปีแรกสองปี
ทั้งผู้เสียหายเองทั้งจำเลยเอง
คงไม่ต้องมาเจ็บกันหรือคงไม่ต้องโดนกระแสสังคม

คือคนเราสามารถทำผิดพลาดได้

หมายถึงว่าการรับผิดชอบจากนั้นมากกว่า
ที่ทำให้เราเป็นคนที่สมบูรณ์ขึ้น
มันไม่มีใครหรอกครับที่ไม่เคยทำผิดเลยอย่างนี้ครับ
ด้านนางลัดดาวันเทพหัสดินณอยุธยา
ได้เปิดเผยผ่านรายการข่าวช่องหนึ่งว่า
ที่ผ่านมาพยายามหาเงินมาโดยตลอด

ทำให้การซื้อขายทรัพย์สินไม่สามารถทำได้
เพราะคนซื้อคิดว่าไม่ปลอดภัย
กลัวโดนข้อหายักย้ายถ่ายเท
แต่ตอนนี้ญาติพี่น้องได้เข้ามาช่วยกันให้ยืมเงิน

ทำให้มีเงินไปเยียวยาให้กับผู้สูญเสียโดยเร็ว

จะตามไปให้ครบอย่างแน่นอน
สิรินทิพย์ คลีบเขียวข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน